ก็ทำให้ตอนนี้ครับมีอีกคดีที่ตำรวจจะต้องเร่งติดตาม
ของพนักงานโรงแรมในจังหวัดระยองโดยเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่แผนกบุคคลของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ซึ่งครอบครัวได้เข้าแจ้งความไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
โดยนายเกียรติศักดิ์ถูกคนร้ายเป็นชายสามคนฉุดขึ้นรถยนต์แล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ
ซึ่งขณะที่ถูกฉุดกระชากขึ้นรถนายกิติศักดิ์ได้ร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผู้คนยังพลุกพล่าน
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง คือจากภาพวงจรปิดเอ่ยจากพฤติการพยานในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เชื่อว่ามีการบังคับ แล้วก็เอาตัวไป เชื่อว่าอย่างนั้น
ก็ได้เริ่มสอบสวนตั้งแต่วันเกิดเหตุต่อเนื่องกันตลอดมา
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากบริเวณหน้าโรงแรมที่เกิดเหตุและการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์พบว่า
คนร้ายสามคนสวมเสื้อกลุ่มสีดำ
ขับรถยนต์มาจอดรอนายเกียรติศักดิ์ที่ลานจอดรถ

ชายทั้งสามคนได้ฉุดกระชากนายเกียรติศักดิ์ขึ้นรถ

แล้วเลี้ยวขวาผ่านไปทางโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ซึ่งกล้องวงจรปิดในเส้นทางนี้
สามารถบันทึกภาพได้เพียงบางส่วน
ทำให้การไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด

ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งลงพื้นที่
เพื่อติดตามหาเส้นทางที่คนร้ายใช้
รวมไปถึงสอบพยานแวดล้อมทั้งหมด

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง

ความขัดแย้งส่วนตัวและประเด็นชู้สาว
ขณะที่การสอบสวนครอบครัวผู้เสียหายยังไม่พบชนวนเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้ คำว่าเดินหน้ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมอยากให้เจอเจอตัว มากที่สุดนะครับตอนนี้เพื่อเราสืบสวนเพื่อคาดหวังว่าเขา
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ให้เจอตัวแล้วก็ช่วยเขาจากจากจากเหตุการณ์นี้ได้เราต้องตั้งความหวังตรงนี้
ไว้ตลอดเวลาครับ แม้การตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน

และชอบทำกิจกรรมที่ต้องพบปะผู้คนอยู่บ่อยครั้ง
ทำให้การลงพื้นที่ติดตามตัว

ในอำเภอเมืองและอำเภอบ้านค่าย
ระยะทางกว่า สิบสอง กิโลเมตร

อย่างปริศนาของพนักงานโรงแรม